แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งแน่นอนครับเรื่องของโอกาสของน้อง
แต่ว่าหลังจากนี้กำลังใจจากหน่วยงานต่าง
ที่เคยส่งให้ก่อนที่จะออกมาแล้วก็หลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ย
ก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องเราย้อนไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า
โอกาสของน้องหลังจากนี้นะครับที่มีหลายสโมสรให้กำลังใจมา
จะมีใครกันบ้างเริ่มจากองค์กรในไทยก่อนครับ
ก็บอกนะครับว่าเตรียมจะจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ
แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพถ้าเกิดว่าน้องๆมุ่งมั่นและตั้งใจ
ไปดูเกมที่สนามก็ดูฟรีด้วยนะครับบอกแบบนั้น
ส่วนทีมไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีครับทางโค้ดดาสนะครับ ธงชัยรุ่งเรืองเลิศ
ก็บอกนะครับว่าหากมีโอกาสครับเตรียมจะจัดฟุตบอลคลินิกขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
ให้น้องรวมถึงคนที่สนใจในจังหวัด มานะครับร่วมในการฝึกซ้อมครั้งนี้
เจ้าตัวก็เป็นโค้ชของทีมยูสิบหกทีมชาตินะครับแล้วก็อาจจะมีการจัดแมชกระชับมิตรที่จังหวัดเชียงรายด้วย
มาดูในระดับนานาชาติกันบ้างนะคะก่อนหน้านี้ที่จานี่อินฟาติโนประธานฟีฟ่า
จะเชิญให้ไปชมเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกแต่ว่าด้วยระยะเวลามันไม่ทันจริงๆ
หรือว่ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมที่จะจัดขึ้น ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่ลอนดอนที่อังกฤษ
ถ้าได้ไปนี่คุ้มเลยนะเจอนักเตะระดับโลกทั้งนั้นนะครับ
อีกหนึ่งรายการครับเป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรของสโมสรนะครับ
ก็จัดเดินสายทั่วโลกหนึ่งนั้นมีสิงคโปร์นะครับ
ล่าสุดเขาก็มีการเชิญสิบสามคนไปร่วมชมบอลรายการนี้ในช่วงปลายเดือนนี้
แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยก็กระชันชิดเหมือนกันเดี๋ยวต้องประสานกันนะครับ
ระหว่างสมาคมกับทางเจ้าภาพฝ่ายจัดว่าจะเดินทางพาน้องไปอย่างไร
ส่วนคลายวอคเกอร์นะคะนักเตะทีมชาติอังกฤษค่ะ
ก็เคยโพสต์อินสตราแกรมนะคะบอกว่าจะมอบเสื้อทีมชาติอังกฤษของตัวเองให้กับน้องๆทั้งหมดนะคะ
รวมถึงนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะคะที่ได้ส่งมอบเสื้อทีมชาติญี่ปุ่น
พร้อมกับลายเซ็นชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ชุดนี้ทุกคนให้กับน้องๆในทีมหมูป่าเหมือนกันค่ะ